ไปที่บ้านกกอกหน่อยละกันนะฮะ
เพราะว่าหลายคนตอนนี้แหม่ก็มุ่งหน้าไปที่บ้านลุงพล
ถึงแม้ว่าเมื่อวานจะมีสอสอท่านหนึ่งก็ออกไปโพสต์ก็ตามว่า
เดี๋ยวนะลุงพลเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยนะ

ก็เตือนสติสังคมนิดนึงแต่ว่าคุณผู้ชมก็มีคนเข้าไป
แหละเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไปซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวแล้วก็ได้โชคจากลุงพล ก็ต้องย้อนกลับไปหาลุงพลไปทำซู ค่ะ
ชิให้กินฟรีทั้งหมู่บ้านครับเนี่ยคึกคักกันไปเหมือนเป็นงานอะไรก็ไม่รู้ มีงานเนี่ยหลายวันเลยนะติดต่อกันเลยนะ เนี่ยฮะเต็มไปหมดแล้ว
แต่ส่วนใหญ่คนที่ไปเป็นคนนอกหมู่บ้านนะเป็นคนนอกพื้นที่จากจังหวัดอื่น
ก็เดินทางไปหาลุงพลเนี่ยมีเอาของไปให้เอาภาพวาดไปให้ต่างนานา
เอาไปผูกข้อไม้ข้อมือกันนะฮะพาไปดูบรรยากาศที่บ้านลุงพลหน่อยนะครับ
นะฮะก็มีคนเดินทางไปให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนแล้วครับ
ผูกข้อไม้ข้อมือบางส่วนก็บ้านเสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้ของขวัญขึ้นบ้านไม้นี่
จากนครพนมอะไรก็ให้กันไปนะฮะเมื่อวานมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินทางมาจากพิจิตรครับ
บอกว่าตั้งใจมาหาลุงพลเลยนะเพราะเธอดูข่าวถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เพราะติดตามข่าวในวันที่ลุงพลไปคำชโนธมันมีป้ายติดแขนลุงพลวันนั้นคือ
เก้าสอง เธอเห็นก็เลยเอาไปซื้อตามงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ยังบอกกับเพื่อนว่าถ้าฉันถูกรางวัลนะฉันจะมาหาลุงพลที่บ้านกกอก
แต่ว่างวดนั้นไม่ถูกเธอก็ซื้ออีกงวดหนึ่งคือหนึ่งสิงหาคม
ถูกไปครับเลขท้ายสองตัวไปห้าใบได้เงินมาหมื่นบาท
ตามคำที่พูดไว้ถ้าฉันถูกฉันจะมาก็เลยมาครับ
ทำซูชิเลี้ยงคนทั้งบ้านกกอกเพราะว่าเธอเป็นแม่ค้าขายซูชิ
แล้วก็จะไปคำชะโนดค่ะ ครับผมคืออาชีพปกติแล้วก็ทำซูชิขาย ค่ะ อยู่พิจิตรค่ะขายอยู่ นะคะ ถูกไปหมื่นหนึ่ง เพื่อนก็บอกว่า ครับวันนั้นถูกวันนั้นถูกไปเท่าไหร่ อืม
ถูกหมื่นนึงก็ไปก็หมดเลยดิค่ะน้ำมันบอกไม่เป็นไร ก็บอกว่าจะไป เออก็เหมือนที่เพื่อนเขาทักนะถูกหมื่นหนึ่งเอาไป

แสดงว่ามาด้วยใจจริง
ก็อยากจะให้เอาเงินเก็บไว้ดีกว่าเนอะอะไรอย่างนี้นะฮะเอาทำทุน
ต่อไปแต่ความคืบหน้าครับในไปดูเรื่องของการต่อเติมบ้านลุงพลหน่อยละกันนะฮะ
ก็ช่างก็ไปปูกระเบื้องนะที่เหลือก็ให้มันเสร็จนะฮะ
พร้อมกับติดฝ้าเพดานด้านนอกแล้วก็ทาสีฝ้าเพดานข้างใน
ก็บอกว่าอีกไม่เกินสองวันลุงพลก็คงจะได้กลับไปนอนที่บ้านแล้วล่ะ
เพราะว่าเหลือแค่ทาสีบ้านแล้วก็ทำห้องน้ำให้เสร็จเท่านั้นเองนะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เมื่อวานนั้นคนเข้าไปกันนะครับ
ส่วนคดีเรื่องของน้องชมพู่ที่มีความสงสัยเนี่ยนะคะว่า
ถ้ำน้ำลอดเนี่ยจะเป็นจุดที่คนร้ายเนี่ยพาน้องชมพู่เนี่ยมาพัก
ไว้ ก่อนที่จะพาขึ้นไปบนภูเหล็กไฟจุดนี้เป็นจุดที่ต้องสงสัยหรือเปล่าครับ
ทีมข่าวก็ไปจำลองเส้นทางตรงจุดนี้ด้วยพร้อมกับไปถามลุงพล
พลบอกไม่รู้จักไม่เคยไปด้วยนะที่ถ้ำน้ำรอดอะไรเนี่ย
แต่ว่าภาพที่เห็นนี้เป็นภาพที่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเขาจำลองเหตุการณ์
เป็นการจำลองการแบกกระสอบที่ใส่ของน้ำหนักเท่ากับน้องชมพู่
ก็คือ เก้าจุดห้า กิโลกรัมเดินขึ้นไปจนถึงถ้ำน้ำลอดนะคะ
โดยคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยนะ
ก็จุดน้ำรอดถ้ำน้ำรอดเนี่ยนะคะเป็นจุดที่ต้องสงสัยว่า
อาจจะเป็นจุดที่คนร้ายเนี่ยอุ้มน้องชมพู่เนี่ย
เอามาพักเอาไว้บริเวณจุดนี้ ก็เริ่มค่ะ
เริ่มจากไร่มันสำปะหลังหลังบ้านของน้องชมพู่
ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่พบรอยเท้าของน้องชมพู่นะคะ
ไปจนถึงถ้ำน้ำลอด รวมระยะทางเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร
จากถ้ำน้ำรอดเนี่ยนะคะไปจนถึงจุดพบรถแบ็คโฮของเล่นเนี่ย
ระยะทางเนี่ยนะคะ สี่ร้อย เมตร แล้วก็จากจุดพบรถแบ็คโฮ
ไปยังจุดพบศพระยะทางเนี่ยไปอีกห้าร้อยเมตรค่ะ
โดยเส้นทางจากไร่มันสำปะหลังหลังบ้านของน้องชมพู่เนี่ยนะคะ
ไปถึงถ้ำน้ำรอดระยะทางเนี่ย หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรเนี่ยนะคะ
เป็นระยะทางที่ชาวบ้านเนี่ยก็เดินกันปกติอะค่ะบริเวณเส้นทางนี้
แต่พอขึ้นไปถึงเขาชั้นแรกจะต้องเลี้ยวซ้าย
เพื่อไปยังถ้ำน้ำรอด ทีมข่าวใช้เวลาเดินบริเวณจุดนี้เนี่ยนะคะ
กิโลเมตรเนี่ย สิบห้า นาที สี่สิบสี่ วินาทีนะคะ
ส่วนเส้นทางจากถ้ำน้ำรอดเนี่ยไปยังจุดพบรถแบ็คโฮ
แล้วก็จุดสุดท้ายก็คือจุดที่พบศพเนี่ยนะคะ
รวมระยะทางเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อย เมตร ก็จะเป็นเส้นทางชัน
แล้วก็แบบนี้ค่ะชันด้วยมีโขดหินมากกว่าเส้นทางที่เดินจาก
ไร่มันสำปะหลังไปจนถึงถ้ำน้ำรอด ระยะทางเส้นนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ
ทีมข่าวใช้เวลาไปทั้งหมดเนี่ยสิบเจ็ดนาทีสี่สิบสามวินาที
ทีนี้เมื่อรวมเวลาทั้งหมดนะคะทีมข่าวใช้เวลาเดินแบกน้ำหนัก
เท่ากับน้องชมพู่เนี่ยจุดเนี่ยจากไร่มันสัมปะหลัง
ผ่านถ้ำน้ำรอดไปจนถึงจุดพบศพน้องชมพู่เนี่ย
รวมระยะเวลาทั้งสิ้น สามสิบสาม นาที ยี่สิบเจ็ด วินาที โอ้ นี่เป็นการจำลองนะคะ
จำลองเหตุการณ์ทีนี้ทีมข่าวเนี่ยไปถามไปถามลุงพล
เรื่องของถ้ำน้ำรอดลุงพลลุงพลรู้จักไหม
ถ้ำน้ำรอดแล้วเคยไปหรือเปล่านะคะลุงพลบอกว่าแล้วก็ถามว่า
จุดนี้อาจจะเป็นจุดที่คนร้ายเนี่ยนำตัวน้องชมพู่เนี่ยไปหลบซ่อน
นะหรือเปล่านะคะไปถามลุงพลแบบนี้ลุงพลบอกว่า
เชื่อนะคะว่าไม่น่าจะใช่เพราะว่าวันที่น้องชมพู่หายไปเนี่ย
ช่วงนั้นเป็นหน้าแหลงแล้วก็ไม่มีน้ำด้วยนะคะ
สี่ทุ่มแล้วก็พักผ่อนก็หลับบ้างไม่หลับบ้าง